แล้วครับคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

มาป้องกันความเสียหายไม่ให้เกิดขึ้น
กับโบราณสถานที่ประเมินค่าไม่ได้

นะครับที่มาจากกองพันธหารม้าที่สิบเอ็ด
ลงพื้นที่โบราณสถานครับวัดชัยวัฒนารามอำเภอพระนครศรีอยุธยา
ไปช่วยเจ้าหน้าที่สำนักศิลปากรที่สามติดตั้งเขื่อนน็อกดาวน์ครับ

มีความสูงสองเมตรนะบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา
เป็นระยะทางยาวกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรครับเพื่อป้องกันน้ำท้นตะลิ่งเข้าท่วมพื้นที่
เจ้าหน้าที่พบว่าระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกสักห้าสิบเซนติเมตรเท่านั้น
มันจะเสมอพื้นของโบราณสถานแล้ว นิดเดียวนะครับ โอ้โห
ขณะที่ปัจจัยสำคัญเลยอีกปัจจัยหนึ่งก็คือ
สถานการณ์น้ำในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่รับน้ำมาจากเขื่อนเจ้าพระยาคือตอนนี้เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยยังระบายน้ำลงท้ายเขื่อน
ในปริมาณ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นะฮะต่อเนื่องเป็นวันที่สามแล้วนะ
จึงเริ่มทำให้น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อย
หรือคลองสาขาที่มันเคยท่วมเนี่ยน้ำเพิ่มสูงขึ้นแล้วนะครับ
ทำให้พื้นที่นอกแนวคันกั้นน้ำพื้นที่รุ่มต่ำในที่ไหนบ้างอะ
เสนาบางบานบางไซบางปะอินน้ำนะครับท้นตะลิ่ง
ขยายวงกว้างวงกว้างเข้าไปแล้ว ทีมข่าวไปสำรวจที่
หมู่สามตะบนหัวเวียงอำเภอเสนาครับฝั่งวัดสุวรรณเจดี
พบว่าระดับน้ำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องชาวบ้านเตรียมตัวแล้วครับ
เตรียมตัวแล้วทยอยกันเก็บข้าวของหนีน้ำเก็บไว้บนที่สูงแล้วครับ
นี่คือสถานการณ์น้ำที่พระนครศรีอยุธยาครับ